คุณผู้ชมครับวันนี้เขื่อนเจ้าพระยานั้นก็มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำ
เป็นกว่าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ การปรับเพิ่มการระบายน้ำแบบนี้
ทำให้พื้นที่ชุมชนท้ายเขื่อนโดยเฉพาะในอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนั้น
ก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วย ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางหลวงและชาวบ้านท่าทรายอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท
กำลังเร่งช่วยกันสร้างแนวคันดินกั้นน้ำและแบรีเออร์หินตลอดทั้งวันนี้
หลังเขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งหมู่บ้านท่าทรายแห่งนี้ถือเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและเป็นจุดรับน้ำจุดแรกจากเขื่อนเจ้าพระยา
โดยมีประชาชนอาศัยอยู่มากกว่า สามร้อย หลังคาเรือน รวมทั้งมีพื้นที่ปลูกข้าวกว่า สองร้อย ไร่
หากไม่มีการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นกว่าที่ประกาศไว้คือ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แนวคันกั้นน้ำนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สองได้
ทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการ ใช้รถแมคโครเสริมคันดินเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีบางส่วนที่ ซุดลงไปก็ใช้รถแบ็คโฮลตอกเสาเข็ม
เพื่อป้องกันแนวตลิ่งที่ซุดตัวลงนะครับ
เป็นแนวยาวสองกิโลกับห้าร้อยเมตร
เพื่อกั้นทำแนวป้องกันน้ำที่จะเอ่อล้นตลิ่งนะครับ
ก็รักษาไว้ได้ระดับหนึ่งนะครับ
การระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์
ส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนพระรามหกเพิ่มขึ้น
เจ้าหน้าที่จึงต้องระบายน้ำออกในอัตรา สี่ร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากเดิม สองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อรองรับน้ำก้อนใหม่ที่คาดว่าจะไหลมารวมบริเวณเหนือเขื่อนพระรามหก
ในช่วงเดือนตุลาคมในอัตรา หกร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทำให้ต้องปรับแผนการระบายน้ำเพิ่มสูงขึ้น
โดยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะระบายน้ำหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
และจะระบายลงคลองระพีพัฒน์ในอัตรา หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อระบายออกลงสู่ริมคลองชายทะเลอ่าวไทย
สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำในครั้งนี้
คือพื้นที่บริเวณท้ายเขื่อนพระรามหก
ทั้งอำเภอท่าเรือและอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำ
โดยจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
คือชุมชนบริเวณวัดสตืออำเภอท่าเรือ
ซึ่งมีพื้นที่ต่ำกว่าตลิ่ง คือการการตอนนี้เราก็จะพยายามเพิ่ม ทุกวันวันละประมาณ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ก็จะประมาณไม่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อไม่ให้ผลกระทบไม่ให้เกิดผลกระทบต่อทาง
นอกจากนี้ในพื้นที่ตำบลป่าจันทร์อำเภอนครหลวง
เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เนื่องจากขนาดนี้บางจุดมีน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนริมแม่น้ำป่าสักแล้ว
และในวันพรุ่งนี้จะมีน้ำเข้าพื้นที่เพิ่มเติมอย่างแน่นอน
เนื่องจากเขื่อนพระรามหกจะเพิ่มการระบายน้ำเป็น หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน